ถึงเรื่องแม่แม่ เธอรู้ไหมคะการที่แบบว่าแต่ละคนจะพูดโยงเข้าข่าว ยังไง
เออค่ะ การคนแต่งงานกันนะ คือก็พยายามโยงกับ ก็ไม่ต้องไปบอกเขา
คู่ชีวิตหลายคนแต่งงานกันไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีลูกสักทีค่ะ
วันนี้นะคะเรามีประมวลมาให้ดูนะคะ คู่รักดาราคนไหนที่แต่งงานกันมาแล้ว ยังไม่มีเบบีสักทีไปดูเลยค่ะ พูดถึงโมเมนต์ความหวานของก้อยโยงไม่เคยมีพร่องช็อตความน่า
มีให้เห็นถี่ยิบตลอด แปด ปีกับชีวิตคู่ และขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักที่อยากจะมีโซ่ทองคล้องใจ
เป็นเด็กตัวน้อยน้อยมาโดยตลอด ความพยายามของคู่นี้ไปสุดในทุกทางจริงๆค่ะ
เพราะตั้งแต่แต่งงานส่งการบ้านไม่เคยขาดส่วนงานวิทยาศาสตร์ก็เคยลอง
หรือจะลองจุดทูปไหว้เทพเพื่อมูเตลูขอเบบีตัวน้อยมาเติมรอยยิ้มให้ครอบครัวก็ทำมาหมดแล้ว
แต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่สมใจหมาย
ฝากฝั่งกองเชียร์ทั้งเอฟซีเผื่อนดาราหรือแม้กระทั่งนักข่าวบันเทิงก็เอาใจลุ้นกันสุดพลัง
เพราะแรงใจของก้อยโยงยังไม่มีคำว่าท้อ บอกตลอดว่าทำใจสบายๆเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่ซีเรียส
เชื่อเลยว่าแม่ก้อยมีข่าวดีเรื่องเบบีเมื่อไหร่ ความน่ารักของครอบครัวนี้รับรองทวีคูณแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งบ้านที่ปักทงว่าหลังวิวาพร้อมเปิดอู่ทันทีอย่างพุทธจุ๋ยก็ดูว่าเรื่องนี้จะไม่สมดั่งใจหวังง่ายดายนักนะคะ
เพราะถูกปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นอุปสรรคสกัดลูกมาทุกปี แม้คุณพ่อคุณแม่จะฟิตปังขนาดไหน แต่ออกกำลังกายมากไปก็ด้านกลายเป็นปัญหา
อีกทั้งความเป็นพระนางระดับท็อปของวงการบันเทิง ก็ทำเอางานรุม เคลียร์คิวมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง นับวันไข่ตกมาทุกปี แต่ลูกจ๋าก็ยังไม่มาสักกะที
ก็ลองใจพุทธจุ๋ยดูอีกทีนะคะว่าปีใหม่ปีนี้จะปิดจ๊อปเบบีคนแรกแบบแฮปปี้ได้หรือเปล่า
และถึงแม้ว่าคุณแม่ชมพู่อารยาจะมีน้องสายฟ้าพายุมาคอยเสิร์ฟความน่ารักจนกลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วประเทศอยู่แล้ว
แต่แพลนลูกคนที่สามที่หวังใจว่าจะต้องเป็นลูกสาวแน่ๆ เพื่อให้คุณแม่คายตะขาบแฟชั่นนิสต้าให้กับเจ้าตัวน้อย ก็ถูกโฟกัสอยู่ทุกปี
บอกเลยเรื่องนี้แม่ชมเคลียร์เวลาพร้อมตั้งท้องมาแล้วหลายครั้ง หมอดูหลายสำนักก็ทำนายทายทักไว้ว่าลูกสาวมาแน่นอน
สอเขาได้มีเฮก็ตอนที่แม่ชมแต่งหน้าเป็นสายรุ้งและก้อนเมฆเขาก็ลือกันให้แซดว่าใบชื่อลูกสาวไม่ผิดแน่นอน
แต่ถึงแม้แม่ชมจะยังไม่บรรลุภารกิจพิชิตลูกสาวแต่เชื่อเหลือเกินว่าไม่นานเกินรอจะได้เห็นภาพสายฟ้าพายุ

เป็นสามทายาทหมื่นล้านของบ้านรังศรีสิงพิพัฒน์
ที่ปังที่สุดในสามโลกแน่ล่ะค่ะ นี่ไง ลุ้นทุกคู่เลยเนาะ ใช่ค่ะแหมเกะกะไปทั่วกันเลยนะพวกเรานะ